วันหนึ่งสาวหล่อที่อกหัก

อยากจะไปดูหลังคาบ้านให้หายคิดถึงก็ยังดี
ขับรถไปไปประสบอุบัติเหตุแบบนี้ฮะ

นี่แหละครับจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับใน
ที่บ้านโนนทองหมู่หกตะบนหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ
ชนรั้วบ้านของชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือนางสาวรัตนวัลแซ่เฮงเธออายุสามสิบแปดปี
เป็นชาวอำเภอชนบทเป็นคนขับรถกระบะครับ
คืออาการสาหัสฮะตามตัวในเลือดท่วมเลยนะครับ
ในข่าวบอกแบบนั้นแล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเหตุเกิดขณะที่ผู้บาดเจ็บเนี่ย
ขับรถจะไปหาอดีตแฟนแต่ต้องใช้อดีตแฟน
คือเลิกกันไปแล้วแฟนสาวเนี่ยไปคบผู้ชาย
แล้วแต่งงานอยู่กินกันไปเลยนะประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ย
ที่ผ่านมาทำให้สาวหล่อช้ำใจอย่างหนัก
เมื่อคืนตีหนึ่งนะครับก็เลยชวนเพื่อนสาวหล่อด้วยกันสี่คน
นั่งดื่มกินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อำเภอชนบทนี่แหละพอเมาได้ที่
แม่หลายคนก็คงเป็นที่อกหักนะ

ไอ้รถที่ยืมเพื่อนเพื่อนไปยืมเขามาอีกทีนึง

นี่แหละครับขับไปจะกลับไปหาแฟนที่บ้านโนนทอง
ยังไม่ทันจะถึงไปชนแบบนี้ซะก่อน

สาวหล่อรายนี้ก็ก่อเหตุ
เคยผูกคอตายมาแล้วครั้งนึงนะ
แต่ชาวบ้านไปเจอแล้วก็ช่วยไว้ได้ทัน

ระบุว่าขณะนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้บาดเจ็บนะครับ

หนึ่งตอนนี้คนเจ็บยังให้การไม่ได้
สอง ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

แต่ส่งเลือดไปตรวจสอบแล้วนะครับ